คุณผู้ชมแหมแสบจริงๆเพื่อนแม่ก็ไม่เว้นค่ะ คือเจ้าของบ้านหลังนี้เขาสงสัยนะ บ้านหลังนี้ซื้อไว้นานๆจะกลับมาที อืม ครับ
ทำไมของมันหายตลอดอะไรบ้างอะดิฉันบอกให้ถังแก๊สเตาแก๊สบันไดลิงอลูมิเนียมก็หายรถเข็นปูนก็หาย
บ้านเธอค่ะอยู่ที่ซอยวัดหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราด
พอเข้าไปเจอค่ะนี่คือบ้านของนางสาวทันชนกอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นผู้เสียหาย
หลังบ้านถูกคนร้ายงัดผนังไม้เป็นช่องก่อนจะปีนเข้ามาขโมยทรัพย์สินนะคะ
อย่างที่บอกแหละก่อนหน้านี้ของหายไปเพียบเลย
จนกระทั่งวันเกิดเหตุเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่านี่มีคนเข้าไปขโมยของนะ
เพื่อนบ้านเนี่ยออกมาช่วยดึงกุญแจรถของคนร้ายเอาไว้และเพื่อนบ้านรายนี้ค่ะ
ชื่อนายไพเราะบอกว่าตอนเกิดเหตุผมขี่รถผ่านบ้านของตัวผู้เสียหายทันชนกพอดี
เห็นคนเดินออกมาอ้าวก็เลยงงว่าไม่ใช่คนของบ้านนี้นี่
ก็เลยจอดรถแล้วไปดึงกุญแจรถช่วยเอาไว้เพราะรู้เลยว่านี่คนร้ายแน่นอน
คนร้ายพยายามจะรีบเข็นรถหนีสุดท้ายตัวเขาเนี่ยนี่เพื่อนบ้านนะคะคุณไพเราะ
ขี่รถตามและถ่ายรูปเอาไว้สุดท้ายคนร้ายมันคงไปไหนไม่รอด

ทีนี้พอทางด้านคุณทันชนกมาถึงไปเจอรถของคนร้ายค่ะ
เลยรู้เลยอ้าวนี่มันรถของลูกเพื่อนฉัน
โอ้โหแหม่จำหน้าได้ด้วย

ใช่รถของลูกเพื่อนฉันในเฟรมอายุยี่สิบแปดปีลูกชายเพื่อน
โอ้ถ้าอย่างนั้นไอ้ที่หายไปก่อนหน้าก็คงเป็นเฟรมนี่แหละเอาไป
ตอนนี้ตำรวจบอกได้รถแล้วใช่ไหมเดี๋ยวตามเฟรมกลับมาค่ะ
ต้องดำเนินคดีแน่นอนนะคะ

คือถึงเวลาจวนตัวก็คือทิ้งรถแล้วก็วิ่งต่อ